เนื้อข่าวเด็ดเพราะอะไรว่ามีบ้านหลังหนึ่งงานงอก
เพราะว่าลูกชายวัยรุ่นวัยสิบหก
ไปซื้อไอเทมเล่นเกมออนไลน์เสียหายแสนหกฮะ

ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์
มาแล้วฮะเพจทนายคู่ใจหรือทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

ปรึกษาทนายรณรงค์เพราะว่าลูกชายวัยสิบสี่
เติมเงินซื้อไอเทมเกมออนไลน์

แต่ละครั้งเป็นหลักพันห้าพันเจ็ดขึ้นฮะ

แต่มารู้ตัวอีกทีคือระหว่างจะไปกดเงิน
เหลือคือมีแสนกว่าบาท

แม่ก็เลยตกใจไปตามกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้

เท่ากับว่าเจอไปเนี่ย
บาทสถานไปทั้งบ้านเลยครับ

ปรึกษาทนายรณรงค์แก้วเพชร

ทนายรณรงค์เจอพี่ชายของไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ก่อน พี่ชายหนุ่มวัยสิบสี่คนนี้บอกฟรี ค่ะ

คราวอาจจะมีระบบขัดข้อง

พันเจ็ดแต่ซื้อทีเดียวเนี่ย
มันก็จะได้เพชรแล้วแต่ระบบขัดข้อง

น้องเลยกดแง

ทนายรณรงค์นะครับทนายรณรงค์กัง

เงินคืนได้ตามประมวลกฎหมายแพ่ง
ก็คือผู้เยาว์เนี่ยกระทำการอะไรก็ทำไป
ผมสรุปนะฮะผู้เยาว์กระทำการใดๆก็ตามที่ไม่ได้ผ่าน
ความเห็นชอบของผู้แทนก็คือผู้ปกครอง
อันนี้ถือว่าเป็นโมคะ
ดังนั้นมีสิทธิ์จะสามารถบอกล้างสิ่งที่ซื้อไปได้
แต่กระบวนการไม่ใช่โทรปุ๊บได้ปั๊บฮะ
ต้องมีกระบวนการในการสืบซะหน่อยนะครับ
แต่คำว่าแสนหกแสนเจ็ดอันนี้ไม่ใช่น้อย
ดังนั้นถือว่าเป็นอุทาหรณ์มีเสียงทนายรณรงค์ ครับ เขาบอกว่า
อันนี้เราจะเห็นได้ว่าวุฒิภาวะของเด็กเนี่ย
ไม่เข้าใจว่ามูลค่าที่แท้จริงมันคืออะไร
แสดงให้เห็นว่ายิ่งสะท้อนให้เห็นว่า
อันนี้เด็กสิบสี่ตัดสินใจเอง
และที่สำคัญนะครับกฎหมายอาญาประเทศไทย
เด็กต่ำกว่าสิบห้าไม่ต้องรับโทษทางอาญาถึงกระทำความผิด
เมื่อเด็กอายุแค่สิบสี่ปีไปซื้อของในบริษัทเกม
โดยที่พ่อแม่ไม่ให้ความยินยอม

สามารถเอาเงินคืนได้ทุกกรณีนี่คือตามกฎหมายเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่มันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่ต้องไปดำเนินการ ก็หวังว่าคุณแม่จะอุ่นใจเล็กน้อยแต่ งานนี้ไม่เลียวอาจจะต้องสั่นเล็กๆเหมือนกันเพราะ ว่าไม่ใช่ผูกกับบัตรเครดิตนะนี่คือไปขโมย เอ ที เอ็ม คุณปู่ เอามาใช้เลยนะฮะ อืมเออเออเตรียมมา คือยังไงก็ตามก็มันไม่ง่ายแล้วนะฮะต้องระวังดีกว่าไอ้ขั้น ตอนคือทนายพูดแต่กฎหมายว่าไว้อย่างนั้น แต่จะไปเอาเงินที่เข้ากระเป๋าเขาแล้วออก มาเนี่ย ค่ะใช่ อืม อ่า วุ่น ยุ่งยาก คดีทางแพ่งใช้เวลานานมาก